คุณผู้ชมคะดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะ

คือเมื่อวานนี้มีการประชุมพักพลังประชารัฐ

แล้วก็หลังจากที่บิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิทย์เนี่ย

มาเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์
ทีนี้ถือว่าบิ๊กน้อยเป็นหนึ่งในน้องรักของบิ๊กป้อมเหมือนกันนะ

ทีนี้การแต่งตั้งมาแบบนี้ค่ะจะส่งผลอะไรไหม
เพราะว่าคอการเมืองบอกว่านี่คือการวัดความเชื่อใจ
ระหว่างบิ๊กตู่กับบิ๊กป้อมเลย
เดี๋ยวติดตามพร้อมกันให้อาจารย์วิเคราะห์นะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คท่านผู้ชมครับ
ในวงการเมืองเขาบอกว่าคำพูดและวาถะทางการเมืองเนี่ย
จะประดิษฐ์ประดอยเสกสรรปั้นแต่งกันยังไงก็ได้
แต่ว่าความจริงในก้นบึ้งของจิตใจเนี่ยต้องดูกันไปนาน
ว่าสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำเนี่ยตรงกันไหม
ระยะที่รอการพิสูจน์ก็ต้องติดตามดูท่าที
ดูพฤติกรรมที่ค่อยๆปรากฏขึ้นควบคู่กันไปด้วย
ปรากฏการณ์ในพักพลังประชารัฐเมื่อวาน
คอการเมืองเขาตีความเป็นสองทางครับ
ทางที่หนึ่งถ้าผลเอกประยุทธ์
เชื่อว่าบิ๊กป้อมคือพลเอกประวิทธิ์
ยังรักและจริงใจที่จะสนับสนุนโอบอุ้มผลักดัน
ให้อยู่ในอำนาจทั้งในปัจจุบันและในอนาคต
พลเอกประยุทธ์ก็ควรจะสบายใจปลอดโปร่งโล่งใจกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ในพักพลังประชารัฐเพราะได้เห็นภาพที่พลเอกประวิตร
ได้สยบความเคลื่อนไหวในพักพลังประชารัฐ
เพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวมุ้งเดียวกลุ่มเดียว
แล้วจะขับเคลื่อนความเป็นหนึ่งเดียว หนุนพลเอกประยุทธ์ต่อ
นี่มองในแง่บวก แต่ถ้ามองอีกทางหนึ่ง
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่เชื่ออย่างที่ว่า และคิดไปในทางกลับกัน
อันนี้ยุ่งเลยครับเพราะอะไรครับเพราะหนึ่ง
การอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคต่อไปของร้อยเอกธรรมนัสแปลว่า
ผลเอกประวิทย์ยังเชื่อมั่นในตัวของร้อยเอกธรรมนัฐ
ไม่ยอมให้ลาออก ไม่ยอมให้ห่างไม้ห่างมือไปไหน
รวมทั้งคุณนรมนภินโยสินวัฒน์ ก็ยังเอาเก็บเอาไว้ใกล้ตัว
ในตำแหน่งเหรัญญิกพรรค ทั้งทั้งที่สองคนนี้เพิ่งถูกปลด
พ้นคณะรัฐมนตรีไปหมาดๆ ถ้าคิดในแง่นี้
ใครเป็นพลเอกประยุทธ์ก็คงจะงงงแหละครับ
ประการที่สองการแต่งตั้งหัสดินณอายุทยา
ขึ้นมาเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ของพัก
เป็นการโชว์ให้เห็นว่านี่คือขุนพลข้างกายตัวจริงของพลเอกประวิตร
ข้อมูลที่เปลวสีเงิน เขียนไว้ในไทยโพสต์วันนี้
เขาบอกว่าพลเอกวิทย์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นหมากตัวใหม่ของลุงป้อมในกระดานการเมืองพลังประชารัฐนั้น
ดูชื่อแล้วใหม่สำหรับคนนอก
แต่เก่าประเภทสุภาพบุรุษเก่าเกม
เขาเป็นลูกชายพลเอกยศเทพหัสดินณอายุทยา
รู้กันภายในว่าพลเอกวิทย์คือกล่องที่ลุงป้อมถอดหัวใจฝากไว้
เป็นมือทำงานประจำตัวลุงป้อมมาช้านาน
เป็นคนที่ลุงป้อมไว้ใจที่สุด
ฉะนั้นการที่ลุงป้อมเอาพลเอกวิทย์เข้ามาเป็นหมากตาขั้นในพรรคพลังประชารัฐ
มันบอกอะไรมากกว่าการเมืองเรื่องของธรรมนัฐเรื่องประยุทธ์
เรื่องแย่งชิงตำแหน่งในพลังประชารัฐ
มันเป็นมิติยุทธศาสตร์ของคนเคยคุมกองทัพ
นำยุทธวิธีมาประยุกต์ในการเมือง
มองข้ามปัจจุบันถึงผลได้ผลเสียในอนาคต
ว่ามากกว่านี่

กับข้อมูลที่ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวานว่า
ผลเอกวิทย์นี่แหละที่พลเอกประวิตรไว้ใจ ทุกเรื่อง
งานยากยากที่คนอื่นทำไม่ได้ส่ง พลเอกวิทย์ไปทำได้
งานยากยากอย่างคงอย่างส่งไปคุมสนามม้านางเลิ้ง
ซึ่งเป็นแหล่งผลประโยชน์มหาศาล
ซึ่งตอนนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของ
อ้าย พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์มายาวนาน
ก็ผลเอกวิทย์คนนี้แหละ ที่ไปสลายไปล้างไพ่กันใหม่
นั่นเป็นข้อมูลธรรมดาธรรมดา
แต่ว่าหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้
ที่มันไม่ธรรมดาและสะตุดตามาก
คือหัวข่าวที่ว่า จับตาการตั้งพลเอกวิทย์
เพื่อมาคานบารมีบิ๊กตู่โอ้อันนี้มันยังไง
พอตามไปดูในเนื้อข่าว
เขาบอกการที่พลเอกประวิตรตั้งพลเอกวิทย์ขึ้นเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคแทนคุณสมศักดิ์
เพื่อแสดงในเชิงสัญลักษณ์ว่าพรรคพลังประชารัฐยังเป็นของพลเอกประวิตร
เนื่องจากก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์
เตรียมจะให้รัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐ ที่ระยะหลังมีความใกล้ชิดกับนายก
เข้ามามีบทบาทในพักแทนร้อยเอกธรรมนัฐ
อันนี้เขาก็คงหมายถึงคุณสันติพร้อมพัฒน์
รายงานข่าวแจ้งว่านอกจากนี้การที่พลเอกประวิตรแต่งตั้งพลเอกวิทย์เข้ามาเพื่อจะให้เป็นบุคคล ที่คอยดูแลประสานสสในพรรค
เพราะบทบาทของร้อยเอกธรรมนัฐอาจจะไม่มากเหมือนก่อน
สสบางกลุ่มในพักอาจจะไม่สบาย ร้อยเอกธรรมนัฐ
จึงให้พลเอกวิทย์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่สายตรงของพลเอกประวิตรเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้

ในมุมกลับกันเนี่ยถึงจะดูเหมือนว่า
ความเป็นปึกแผ่นของพักพลังประชารัฐ
อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์กังวล
แต่วันนี้ไปเห็นบทวิเคราะห์นี้ของคุณสมหมายปาริฉัตร ในหนังสือพิมพ์มติชน เขาเขียนว่าความขัดแย้งที่ดำรงอยู่นี้
จะพัฒนาต่อไปอย่างไรเกิดอะไรขึ้นอีกเมื่อไหร่
ภายใต้ข้อได้เปรียบในฐานะนายกของพลเอกประยุทธ์ จึงมีอำนาจต่อรองสูงกว่า
เพราะกลุ่มอำนาจจะเอาพรรคใดเข้าพรรคใดออกเอารัฐมนตรีคนใดออกเอาคนไหนเข้า ทำเองได้
มีวุฒิสมาชิกสายทหารสายตำรวจ สายพลเรือนกว่าค่อนสภาเป็นฐานกำลัง
จนกระทั่งแม้กระทั่งอำนาจในการยุบสภา
สถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้พลังอำนาจและเครือข่ายของร้อยเอกธรรมนัฐ
แม้ยังมีอยู่และได้รับความสนับสนุนจากพลเอกประวิตร ในฐานะหัวหน้าพรรค
ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้นายกรัฐมนตรีกล้าตัดสินใจ

พรรคแกนนำออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีทีเดียวสองคน
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก
นี่ อ่านทั้งหมดดูหน้าไพ่ คน ทำข่าวคนอยู่กับข่าวมายาวนานอย่างผม
ขีดเส้นใต้ว่าการเมืองในช่วงเวลาแบบนี้
สิ่งที่เห็นจึงไม่ใช่สิ่งที่ใช่เสมอไป เพราะสิ่งที่ใช่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น
แล้วมันจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น เมื่อถึงเวลา
สงครามเย็นต้องดูไปนานนานครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์นะฮะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่
สิ่งที่ใช่อาจจะไม่ใช่ที่เห็น นะฮะ
ขอบคุณอาจารย์ที่วิเคราะห์เรื่องของการเมืองให้เราได้ฟังกันนะครับ